คุณผู้ชมเอาความสบายใจกันหน่อยนะคะ
ความเชื่อเรื่องของตัวเลขเรื่องของโชคลาภ
วันนี้เป็นวันแห่งความหวัง สิบหก มีนาคมค่ะ
กระนั้นเลยไปหลายที่เราพาไปสักที่ค่ะ

ที่แรกก่อนเลยค่ะว่าด้วยเรื่องของงูนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรับแจ้งว่ามีงูจงอางเข้าไปซุกอยู่บนเครื่องซักผ้า

ในบ้านพักคนงานสวนทุเรียนตำบลสี่ขีดอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับเขาไง
งูมันก็เลยลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ได้ง่ายไง
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบค่ะไปพบว่างูเนี่ยมันนอนขดอยู่บนเสื้อที่วางอยู่บนเครื่องซักผ้า
เอาล่ะปฏิบัติการก็เริ่มขึ้นใช้ไม้แหย่เลยค่ะแหย่ให้งูเคลื่อนไหวก่อน
สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เองถึงกับพังงะเลยนะคะ
เพราะมันคืองูตรงอางงูจงอางตัวใหญ่มากท่าทางก็ดุร้ายด้วยคือมันสู้อะค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เชือกคล้องคอแล้วก็นำมันลงมาจากเครื่องซักผ้า
จังหวะนี้มันชกค่ะกัดไปโดนกระสอบปุ๋ยที่มันกอดรัดไว้แน่นเลยนะคะ
แต่ที่สุดแล้วก็สามารถจับงูได้ทุกคนปลอดภัย
วัดความยาวของลำตัวงู สี่จุดห้า เมตร แล้วก็เลยนำมันไปคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดชนบุรีค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรื้อค่ะ
เครื่องซักผ้าของเจ้าของบ้านหลังเนี้ยไม่ต้องบอกนะ
มันทนโทษมันเห็นกันอยู่บ้านเลขที่ร้อยสี่สิบเจ็ดทับเจ็ดสี่
ใช้เวลาไม่นานจุดนี้นะคะนี่นี่ตะแคงเครื่องซักผ้ามาแล้ว
สักพักหนึ่งเดี๋ยวออกมาคุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะ
สักพักหนึ่งค่ะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีสุดท้ายจับมันสำเร็จนะคะว่า
ความยาวสองเมตรแล้วก็ทำตามกระบวนการทำตามขั้นตอน
คือนำมันไปปล่อยสู่คืนธรรมชาตินะคะคืนสู่ธรรมชาติอะนี่ไง
นี่คุณผู้ชมสังเกตตามันนะสบตามันซะ
เผื่อมันจะบอกอะไรเลขอะไรบ้างนะคะ ไปต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
งูดางแหงูดางแหเป็นยังไงนะ
งูดังแหค่ะคุณผู้ชมยาวสักประมาณแปดสิบเซนติเมตร
เป็นงูไม่มีพิษอ๋อเป็นงูไม่มีพิษค่ะ
ที่มันเข้าไปขดตัวอยู่ในข้างตู้เสื้อผ้า

หมู่ที่หนึ่งตำบลวังโป่งค่ะ
มีคนไลน์มาบอกว่าคุณรสลินอ่านช้าหน่อย
จดไม่ทันได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้
นี่แหละค่ะสุดท้ายนำตัวมันมาใส่ถุงปุ๋ยนะคะ
นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ขณะที่เพื่อนบ้านก็มาสอยกันค่ะ
ดูบ้านเลขที่บ้านเลขที่ของเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
แล้วก็อายุของเจ้าของบ้านด้วยอายุหกสิบห้าปี
เตรียมที่จะนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อบอกว่า
ถ้าเกิดว่าบ้านใครงูเข้าบ้านนั้นจับปุ๊บปั๊บ

ต่อเนื่องเลยค่ะการจับงูที่ตรังนะคะ

คราวนี้นายสมชายสุวรรณรัฐอายุสี่สิบปีพี่แกเล่าให้ฟังบอกว่า
ไปพบงูเห่าสามวันติดเอ้า งูเห่าสามวันติด
งูเห่าไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันคือตัวเดียวกันหรือเปล่านะไอ้สามวันติดเนี่ย
งูเห่าตัวนี้เลื้อยเข้าไปซุกอยู่ในโพรงดินภายในสวนยางพาราหมู่ที่แปด
บ้านหนองหลงตำบลแหลมสอมอำเภอย่านตะขาวค่ะ
ทีนี้พี่แกก็คือคุณสมชายเนี่ยแกก็บอกว่าเอกใจอะ
ตามไปดูไปพบว่าอ้าวมันนอนกกอยู่เนี่ยกกอะไรอะกกไข่
โอ้โหคุณมาเป็นล้าวกันแบบนี้เลยนะคะ
นายสมชายบอกว่าตกใจสุดขีดเลยค่ะไม่กล้ากรีดยางเลย
ภาวะแม่ลูกงูอ่อนเนี่ยปกติแล้วมันก็นิสัยดุร้ายเหมือนหมา
แม่ลูกอ่อนนะเนาะมันนิสัยดุร้ายค่ะ
เลยตัดสินใจรีบแจ้งกู้ภัยนะคะให้มาช่วยเหลือ
พอกู้ภัยไปถึงค่ะไปพบโพรงดินมันมีรูมันมีรูงูอยู่ค่ะ
พอมองเข้าไปภายในพบงูเห่าจริงนอนตัวใหญ่เคืองอยู่เลยค่ะ
ขดตัวกับไข่ของมันเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้จอบเนี่ย
ไปขุดปากรูให้กว้างขึ้นจนสามารถนำไข่ออกมาได้
ทั้งหมดสิบเจ็ดฟองด้วยกันแล้วก็ขุดต่อไปขุดต่อไปขุดต่อไป
พบอีกไหมไม่พบแล้วค่ะสิบเจ็ดฟองนั่นแหละ
สุดท้ายดึงหางูขึ้นมาได้งูนะมันมีท่าทีดุร้าย
คุณผู้ชมค่อยดูตามภาพนะดิฉันเล่าไป
กลัวว่าเดี๋ยวจะไปพื้นที่อื่นไม่ทันเวลาหมดซะก่อน
ปรากฏว่าพอมาวัดความยาวค่ะ หนึ่งจุดสอง เมตร
น้ำหนักสักประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กรัม ก่อนที่จะนำแม่งูเนี่ย
ไปใส่กล่องแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินี่ทั้งลูกงูทั้งแม่งูจับกันไปแบบนี้นะ
อ่าพอจากเรื่องงูกันสักแป๊บนึงเนี่ยนะคะ
หลายคนโอ้โหดูแล้วตกอกตกใจงูเห่างูจงอางมากันเต็มไปหมดเนี่ยนะคะ
ไปดูเรื่องกล้วยกันหน่อยกล้วยตานีค่ะที่จังหวัดสุรินทร์
เขาบอกมันแปลกอะทำไมมันมาออกลูกกลางเครือกลาง
ออกลูกเป็นเครือกลางลำต้นเขาบอกมันผิดธรรมชาติ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลโพนโกอำเภอสนมนะคะ
เขาบอกว่ากล้วยต้นนี้เป็นต้นเดียวที่ออกเครือกลางลำต้นในสวน
สวนมันมีกล้วยหลายต้นแต่อันนี้มันแปลกที่สุด
แล้วเขาก็นั่งนับนับไปเนี่ยนะคะหวีมีเจ็ดหวีมีหนึ่งปลีค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เอาตัวเลขนี้แหละมาตีเป็นเลขเนี่ยนะคะ
หลายตัวเลขด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเก้าหนึ่งเจ็ด
หรือที่กลางต้นกล้วยเนี่ยเขาก็บอกบางคนเห็นเก้าแปดแปด
อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะซึ่งแล้วแต่ใครจะมองนะ
อ่านไปก็ใช่ว่าทุกคนจะถูกตามที่ดิฉันอ่านไปนะคะ
ส่วนที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธค่ะจุดนี้เป็นแหล่งขายสลากกินแบ่ง
รัฐบาลจุดใหญ่ของชัยนาธเขาเลยนักเสี่ยงโชคเข้าไปหาซื้อเลขที่
ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับพระครูประทุมชัยกิจหรือหลวงปู่นะ
เจ้าอาวาสวัดปฐุมธารามในอำเภอวัดสิงห์อริยสงฆ์ห้าแผ่นดิน
ทั้งเลขวันละสังขารก็คือวันที่สิบเดือนสาม
สิริอายุของหลวงพ่อหนึ่งร้อยสามปีแปดสิบสามพรรษารวมถึงเลขฝาโลง
แล้วก็มีเลขทะเบียนรถที่ใช้เคลื่อนย้ายสังขารหลวงพ่อด้วย
เลขหนึ่งสามสองสี่ทำให้เลขชุดนี้ถูกขายหมดเกลี้ยงแผงเลยในจังหวัดชัยนาทค่ะ
ส่วนตัวเลขที่ดังในโลกโซเชียลเขาก็บอกไม่แพ้กันเหมือนกันนะ
ขายหมดก็หมดเกลี้ยงแผงเหมือนกันก็คือเลขที่กลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาค

ไม่ว่าจะเป็น สองเก้า หรือว่า
สองเก้านี่เขาบอกว่าเป็นจำนวนวันในเดือนกุมภาพันธ์เอ้า
อะไรที่มันเป็นตัวเลขก็นับกันไปหมดนะแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นวันเกิดนายกค่ะ
ส่วนที่กำแพงเพชรชาวบ้านที่นิยมเลขเด็ดไปรอกันเกือบนาทีสุดท้ายเลย
ก่อนที่จะเห็นเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์จากกุมารแก้วปิ่นเพชร วัด เชตะวนาราม หรือวัดน้ำดิบในอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้กุมารแก้วปิ่นเพชรแล้วก็เฝ้ารอตั้งแต่สิบสามจนถึงสิบสี่
และท้ายสุดก็คือ สิบห้า บางคนค่ะรอไม่ไหวก็กลับบ้านจนถึงช่วงสามทุ่มคืนที่ผ่านมา
คือเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่จะได้ดูน้ำตาเทียนจากขันน้ำมนต์เนี่ยนะคะ
ตัวเลขก็เห็นออกมาแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะขดไปขดมานะคะดูเอาเองนะคะ
อภัยนะคะตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่

หน้าพระเจ้ามุกดอกไม้
สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
ภายในวัดชาวบ้านเขาก็จุดทูบกันที่อ่างน้ำมนต์นี่แหละ
จนเกิดเป็นตัวเลขมหาชนเอ๊ะทำไมใช้คำว่าตัวเลขมหาชนนะ
จากน้ำตาเทียนและที่ผ่านมาเขาบอกว่าที่จะต้องมานั่งดูกันแบบเนี้ย
เพราะว่ามีคนเคยถูกรางวัลสิบสองงวดนิดหน่อยสิบสองงวด
คราวนี้น้ำตาเทียนรวมเป็นตัวเลขมหาชนชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเก้าหกศูนย์หนึ่ง
แล้วก็ยังมีห้ามาเกี่ยวข้องกับหกไว้นิดอีกเขาบอกงวดนี้
นิยมตัวเลขคนที่นิยมตัวเลขเนี่ยต่างลุ้นโชครางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
จากเลขที่เขาได้นี่แหละนะคะ ปิดท้ายค่ะเอาข่าวสุดท้ายแล้วนะ
ไม่งงนะคะที่บริเวณทางเข้าโรงเรียนกุฎอ้อสุขสวัสดิ์วิทยาอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
อาจารย์เนี่ยก็เอาหัวหมูเอาเหล้าเอาน้ำแดงเอาพวงมาลัยดอกดาวเรือง
เส้นไหว้ถวายปู่จอมปลวกเพราะว่าถูกรางวัลจากตรงนี้สามตัวตรงๆเลยนะคะ
งวดหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาได้เงินไปหลายแสนเลยอาจารย์บอก
เจ้าตัวเคยบนว่าถ้าถูกรางวัลน่าจะเอาหัวหมูมาถวาย
ก่อนจะไปถูกรางวัลอาจารย์รายนี้ขับรถผ่าน
ไปเห็นจอมปลวกลักษณะคล้ายใบหน้าคนโบราณบอกแบบนี้
เชื่อว่าเป็นเจ้าปู่ที่คอยปกปักรักษาชาวบ้านนี่แหละ
ก็เลยอธิษฐานว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่จะเอาหัวหมูมาถวาย
จะเอาดอกไม้เอาทูบเทียนมากราบไหว้ปรากฏว่าถูกรางวัลใหญ่จริงจริง
และนอกจากจะแก้บนแล้วอาจารย์ก็เอาตัวเลขมางวดนี้อีก
ร่วมรุ้นงวดนี้อีกนะคะอาจารย์ก็บอกว่า
ก็ได้มาเหมือนกันนะก็มีหนึ่ง สอง สี่เอาสลับกันเองนะคะ
อาจารย์บอกแล้วแต่โชคใครโชคมันนะคะคุณผู้ชม